ซอยสถาพรอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ

ยาดองเหล้าสูตรใหม่สูตรลุงนัทคือเจ้าของร้านชื่อว่าลุงนัท

เพราะว่าสิบสามชีวิตที่ซดยาดองเหล้าสูตรใหม่เนี่ยนะตายไปหนึ่ง เจ็บอีกสิบสองคนค่ะ โอ้โห
ผสมของเขาหน่อยนะ รากสามสิบ ผสมคางคก ผสมเหล้าขาวรากสามสิบเนี่ยเขาเรียกว่าว่านสาวร้อยผัว เออมีอะไร
นี่ฮะรากสามสิบ ใช่ค่ะจริงแล้วเขาบอกว่าคุณสมบัติหรือสรรพคุณของรากสามสิบนี่คือบำรุงเกี่ยวกับผู้หญิงอะค่ะ
เลือดลมน้ำนมอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนสมุนไพรอยู่ในตระกูลของหน่อไม้ฝรั่ง
บางที่เขาเรียกผักชียักษ์ รากสามสิบบางที่เขาเรียกสาวร้อยผัว ใช่ค่ะ
เขาก็มีทำเป็นเหมือนเป็นยาบำรุงผู้หญิงขายนะเขามีขายนะคะในอินเตอร์เน็ตลอง search ดูเหมือนกับบำรุงเลือดลม
เวลามีประจำเดือนเวลาท้องเราอยากให้มีน้ำนมคลอดลูกแล้วมีน้ำนมเยอะอะไรแบบนี้
แต่ยาดองเนี่ยคือยาดองเหล้ากับสังคมไทยเนี่ยเราก็เห็นกันเป็นซุ้มอะ ส่วนมากก็ผู้ชายกินใช่ไหม ค่ะ

ที่ก็เป็นซุ้มมีอะไรอะม้ากระทืบโรงมีงูมีอะไรเยอะแยะไปหมด
คือตอนแรกคนสงสัยว่าเป็นพิษคางคกหรือเปล่า

ใช่ใส่คางคกด้วยไงเดี๋ยวเราฟังคำชี้แจงจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองชนบุรีลงพื้นที่ห้องเช่าในซอยสถาพรตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ไปตรวจสอบยาดองเหล้าที่เหลืออยู่อะค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปตรวจพิสูจน์นะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกมีคนลองสิบสามคนตายไปหนึ่งอะค่ะ
ผู้ป่วยสิบสองคนนะคะทีนี้ค่ะผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย
หลังจากดื่มยาดองเหล้าสูตรใหม่นี้ที่มีรากสามสิบมีคังคกมีเหล้าขาวเนี่ยนะ
อาการเหมือนกันเลยหนึ่งแน่นหน้าอกค่ะ
อาเจียนแต่เป็นการแน่นหน้าอกและอาเจียนอย่างรุนแรง
นายสันติอาทยาเมืองอายุสามสิบห้าปีหนึ่งในคนดื่มอ่า
บอกว่าเคยดื่มแล้วเคยดื่มของลุงนัทแล้ว
แต่เมื่อวานนี้ลุงนัทบอกว่าโอ้ยสูตรใหม่มาลองสิ

เขาลองเขาบอกชิมไปตอนแรกรสชาติก็แปลกอะแต่ไม่ได้คิดอะไรได้มาสามกั๊กดื่มไปสอง
คือถ้าเหล้ายาดองอย่างนี้ขวดนึงเนี่ยเขาจะแบ่งการเทเป็นสี่กั๊ก
โอ้โหได้สามกั๊กเลยสามสามก๊อกนี่ไม่น้อยนะสามกั๊ก
ดื่มไปสองอะผ่านไปชั่วโมงนึงทีนี้แหละลิ้นชาลามไปมือลามไปขาเจ็บหน้าอกใจสั่น
เห็นท่าไม่ดีไปโรงพยาบาลดีกว่าแล้วก็เอายาดองที่เหลือไปให้หมอตรวจด้วยค่ะ ครับ

พี่กินไปเยอะไหมพี่กับคนที่เสียที่เสือเนี่ยกินใครกินเยอะกัน พอดีเหล้าที่เหลืออยู่เขาเรือมาให้ สามก๊ากก็เลยนั่งกินกัน เราก็เลยกิน
พื่อนอีกคนนึง แต่คนนั้นเขากินน้อย อ๋อ พอพอแน่นลูกแน่นแล้วเป็นยังไงอีก ก็ชาก็เลยไปโรงพยาบาลครับ นี่พี่สันตินี่ยังดูโทรมๆอยู่นะ อันนี้

แต่ยังโชคดีนะแสดงว่าคนนี้เขาเป็นแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันน่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย

ให้คุณลำดวนคล้ายชาวนาลงพื้นที่ไปค่ะครับไปที่บ้านที่ขาย
เหล้าดองเนี่ยยาดองเหล้าเนี่ยเป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะคะ
ก็ใช้เป็นที่ต้มยาดองเป็นที่พักอาศัยด้วยค่ะ
เป็นทุกอย่างอะค่ะที่บ้านหลังเนี้ยปิดเงียบนะคะ

เจ้าของสูตรเนี่ยหายไปแล้วนะคะ ไม่อยู่แล้วค่ะ อ่าไม่อยู่แล้ว
ชาวบ้านบอกว่าคนที่ป่วยทั้งหมดเนี่ยก็ไปซื้อเหล้ายาดองของลุงนัทนี่แหละ
ขายอยู่ที่หน้าห้องลุงนัทบอกว่านี่สูตรใหม่ต้องลองเด็ดมาก
แล้วก็โอ้โหอธิบายสรรพคุณอย่างดีเลยแต่ทุกคนพอกินเข้าไป
อาการเหมือนกันเลยแน่นหน้าอกคลื่นไส้ชักตาเหลือกก็มีนะอืม
บางคนแบบดิ้นทุรนทุรายแล้วก็หมดสติไปเลยนะคะ นางสุดารัตน์ดวงบาน
ภรรยาของนายประหยัดบอกว่าเคยซื้อมาดื่มก่อนหน้านี้ไม่มีอะไร
แต่วันนั้นเอาเหล้ามาห้ากั๊กโอ้คนนี้เอาไปห้ากั๊กอืม
แล้วก็เนี่ยสูตรใหม่ดื่มไปหมดห้ากั๊กเลยค่ะก็สั่งมาอีกอืม
แต่มีคนมาขอซื้อต่อไปสองพอดื่มไปเหมือนกันอาการเหมือนกันเลยนะคะ
ครับลิ้นแข็งแขนชาขาชาอ่อนแรงวันรุ่งขึ้นนายประหยัด
สามีของนางสุดารัฐที่เขาให้ข้อมูลนะนะนายประหยัดหายใจไม่ออกอ่า
ร้องให้ช่วยก็รีบส่งโรงพยาบาลสุดท้ายนายประหยัดเสียชีวิตนะคะ
นี่เสียชีวิตเลยอืมแต่ก็ทางภรรยาทางนางสุดารัฐบอกว่า
คือยังไม่ปักใจเชื่อว่าตายเพราะยาดองเหล้าอย่างเดียวนะอืม
อาจจะเป็นเพราะอาการป่วยของสามีด้วยหรือเปล่า
พอหลังจากนั้นมาสักสองวันก็หยิบจานจานหล่นมือ เดินแล้วก็หกล้ม
ยกอะไรก็ไม่ได้จากที่เคยยกหม้อขึ้นรถให้ก็ยกไม่ได้
ก็ยังไม่รู้สาเหตุเพราะคิดว่าเขากินเยอะแล้วเมา
แล้วตอนนั้นมีอาการอื่นอีกไหมนอกจากหมดแรงอะไรอย่างนี้
ก็ ตอนเช้าเช้าเห็นเขาไปนั่งอ้วกอยู่นะ

หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบปกติเขาก็จะป่วยอยู่นะ
เพราะว่าเขาดื่มเหล้ามาทั้งชีวิตเขาเลยแหละ
ถ้าป่วยแบบว่าทานเวลาทานเหล้าเวลาอดเหล้าอย่างนี้เขาก็จะจะชัก
ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าในยาดองเหล้าสูตรใหม่ของลุงนัทเนี่ยมันจะเกิดจากอะไร
ทำให้ชาวบ้านเขาเป็นขนาดนี้ทั้งเจ็บทั้งตายเนี่ยนะฮะ
อ่ามีทั้งอ่ารากสามสิบมีคังคกด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีเหล้าขาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจุดพิษในตัวคังคกตามข้อมูลเนี่ยเรียกว่าแทบทุกจุดนะครับ
ต่อมพิษข้างหูก็มีตุ่มบริเวณผิวหนังนี่ก็มีพิษ
เครื่องในเลือดนะไข่คังคกมีพิษหมด
แล้วที่สำคัญคือสารพิษของคังคกเนี่ยที่อยู่ในตัวมันเนี่ยนะครับ
สามารถทนความร้อนได้สูงกว่าร้อยองศาเซลเซียส
คือใครจะคิดว่าต้มคังคกทำแล้วเรียบร้อยโดนความร้อนแล้วพิษไม่เหลือแล้ว
บางทีไม่ใช่นะฮะร้อยกว่าองศาเซลเซียตพิษคังคกยังอยู่นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยให้ข้อมูลเหมือนกันเลยนะครับ
บอกว่าต่อมเมือกใกล้หูคังคกจะขับสารพิษออกมา
แล้วจะส่งผลให้ผู้ที่กินจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวปวดท้อง
มองเห็นภาพเป็นสีเหลืองและถ้ารับพิษในปริมาณมาก
จะทำให้สับสนซึมหมดสติไม่รู้สึกตัวชักเกร็งหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แล้วก็เสียชีวิตได้อันนี้ถ้าเกิดมันมาจากคังคกนะ
แต่ยังไม่รู้ว่าสูตรเหล้ายาดองของลุงนัทเนี่ยมันจะมาจากอะไร

นายแพทย์อภิรักษ์ กตัญญตานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
รวมทั้งนายแพทย์สวรรค์ขวัญใจพาณิชย์ผู้มนุยการโรงพยาบาลชนบุรี
แล้วก็คณะแพทย์ที่รักษาอาการผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
ที่ไปดื่มเหล้ายาดองจากลุงนัท
บอกว่าเบื้องต้นโรงพยาบาลชนบุรีรับผู้ป่วยมาสิบเอ็ดราย
ที่แจ้งว่ากินยาดองเหล้าสูตรของลุงนัทเนี่ยที่มีคังคกกับรากสามสิบ
ในทั้งสิบเอ็ดรายนั้นมีผู้ป่วยส่งมาจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
อาการโคม่าขั้นรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชนบุรี
ก็คือนายประหยัดพันธ์ขาวอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็มีผู้ป่วยอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้อาการหนัก อยู่ที่หอผู้ป่วยวิกฤต
ยังไม่รู้สึกตัว อีกสี่คน มีอาการหายใจเหนื่อย รู้สติ
อันนี้รับรู้ได้นะครับ ตอนนี้ให้เข้านอนโรงพยาบาลในหอผู้ป่วยสามัญ
อีกสามคนไม่มีอาการรุนแรงให้กลับบ้านได้
แล้วก็อีกสี่คนมีอาการหนักต้องรับเข้าหอผู้ป่วยวิกฤต
พบว่ามีภาวะหัวใจล้มเหลวมีภาวะความเป็นกรดในเลือดสูงอย่างรุนแรง
ไตวายเฉียบพลัน สารน้ำและเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุล
เรื่องต้นคาดว่าเกิดจากการได้รับสารพิษ
จึงได้ปรึกษาศูนย์พิษวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งได้ สงสัยว่าอาจจะเกิดจากสารพิษเมทานอลหรือว่าไซยาไนท์
แต่เนื่องจากผู้ป่วยทั้งหมด ไปดื่มยาดองเหล้าคังคกมา
ก็เลยคาดว่าเกิดจากพิษเมทานอนมากที่สุด
การรักษาขณะนี้คือใช้เครื่องช่วยหายใจและฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม
ขณะนี้อาการผู้ป่วยสามรายยังไม่รู้สึกตัว
ภาวะความเป็นกรดในเลือดดีขึ้น
แต่ยังต้องให้ยากระตุ้นความดันโลหิต
ทางโรงพยาบาลยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ในหอผู้ป่วยวิกฤตต่อไป
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าลุงนัทเจ้าของร้านยาดองสูตรใหม่เนี่ยค่ะ

ก็ตอนนี้ตำรวจสพเสม็ดอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไร
คือต้องตรวจสอบก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่แบบ๑๐๐
ทีนี้สำหรับผู้ที่เสียชีวิตอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ก็คือมีนายประหยัดพันขาวอายุสามสิบเจ็ดปี
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีผู้หญิงอายุหกสิบสองเสียชีวิต
แต่อันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวจะตรวจสอบให้เพิ่ม
แต่ล่าสุดมีเสียชีวิตเพิ่มอีกแน่อีกหนึ่งคนนะคะ

ศูนย์เด็กเล็กเก่าใกล้โรงเรียนวัดเสม็ดที่อำเภอเมืองชนบุรี
พบศพนายวินัยพรมศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี
นอนอยู่บนเตียงไม้ไม่มีแสงสว่าง
ตรงนั้นจริงแล้วถูกปิดไปคาดว่านายวินัยแอบไปนอนนะคะ
ตอนไปเจอศพคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
แล้วก็มีขวดเหล้า และขวดที่คาดว่าใส่ยาดองสูตรใหม่นี้ด้วยอะ
วางอยู่ใช่ค่ะวางอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะที่ไปพบศพนายวินัยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งให้ติดตาม
ชาวบ้านคนอื่นที่ดื่มยาดองสูตรใหม่สูตรลุงนัทไปว่าดื่มไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
เหนือจากคนที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลคนอื่นคนไหนที่ดื่ม
เจ้าหน้าที่เขาตามต่อนะคะเจ้าหน้าที่เขาไปถามนางสาวสมนึกสำเร็จเลิศอายุหกสิบเอ็ดปี
ที่อยู่โรงพยาบาลชนบุรีอะค่ะอาการสาหัสเมื่อช่วงบ่าย ครับ
นางสาวสมนึกบอกว่าอ๋อมีอีกคนนึงที่นั่งดื่มด้วยกันชื่อว่านายวินัย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปจะสอบถามอาการว่าเออดื่มไปแล้วเป็นยังไงปรากฏว่าเนี่ยไปนอนตายอยู่เนี่ยค่ะ
ก็จะต้องส่งศพไปชนะสูตรนะคะเพื่อหาสาเหตุการตายว่าเกิดจากการกินยาดองเหล้าสูตรนรกสูตรลุงนัทนี้หรือเปล่า
แต่ต้องไปดูว่าในยาดองเหล้ามันจะมีแค่สารจะมีแค่สามอย่างนี้หรือเปล่าไงใช่ไหม
รากสามสิบคังคกแล้วก็เหล้าขาวแค่นั้นหรือเปล่า

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ามีเมทานอลเนี่ยบางทีเมทานอลมันก็มาจากแอลกอฮอล์ชนิดเชื้อเพลิงก็ได้

คือถ้าเอทานอลที่ใช้ในในแอลกอฮอล์ที่เอามาผสมในเครื่องดื่มสุราของมืนเมาพวกนี้มันจะอีกอย่างหนึ่ง

แพงกว่า เมทานอลที่เป็นส่วนผสมของแอลกอฮอลเชื้อเพลิงก็เลยไม่รู้ว่าลุงนัทเนี่ย ไปหาส่วนผสมอะไรจากไหนตรงไหนมาอะไรยังไงบ้าง

เดี๋ยวต้องตรวจพิสูจน์ก่อนเพราะว่าถ้าพิษคังคกอีกอย่างหนึ่งแน่นอน
รากสามสิบจะเป็นอาการอีกอย่างหนึ่ง

ทานอนเนี่ยอันนี้อาการใกล้เคียงกับผู้ป่วยที่ป่วยหนักกับเสียชีวิตณขณะนี้ที่สุด

คือถ้าหนีไปเพราะว่ายังไม่พร้อมพบตำรวจเนี่ยอันนี้เรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าเออก็ผสมไปด้วยดื่มไปด้วยไงว่ารสชาติเป็นไงแล้วให้คนอื่นดื่มเนี่ยครับ